กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมมาเมาส์ข่าวแซ่บกันต่อนะคะต้องบอกเลยว่าตัวแม่ติ่งเกาหลีชะนีไทยเนี่ยต้องบอกเลยว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยต้องมีรายชื่อของแก้มวิชญานี
และล่าสุดนี้นะคะเธอสร้างต้องบอกว่าสร้างชื่อเสียงกับประเทศเรานะ

แล้วก็ต้องบอกเลยว่าชาวไทยเราไม่ได้ปลื้มปริ่มอยู่แต่ในประเทศเท่านั้น
ดังไกลไปถึงเกาหลีเลยทีเดียวค่ะ

ต้องบอกว่าแม้ว่าภาพซีรีส์เรื่องนี้นะคะ
ลาจอไปแล้วแต่กระแสความนิยมในบ้านเราเนี่ยยังไม่ตกนะฮะ
แล้วต้องบอกเลยว่าได้ตัวแม่ติ่งเกาหลี
คือคุณแก้มเนี่ยจริงเขาไม่ได้ชอบแค่ทรงจุงกินะ

แม้ว่าหลายคนบอกว่าลุคเธออาจจะไม่ค่อยเข้าก็สักเท่าไหร่

หน้าไทยแต่นั่นแหละร้องไปปุ๊บคุณผู้ชม
คนนี้ก็เลยดังไกลไปถึงฝั่งเกาหลี
สาวเกาหลีแล้วก็หนุ่มเกาหลีเขาก็ฝากชมมาว่าเออ
คุณแก้มเนี่ยร้องเพลงได้เพราะมากนะคะ

ปริมหน้าบานเลยทีเดียวค่ะนี่ต้องไปพึ่งโบท็อกเพิ่มอีก

ก็เลยต้องมาอัปเดตความเคลื่อนไหวตลอดเวลา
แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนที่เข้ามาชื่นชมด้วยนะคะ
แล้วก็ยังตอบแบบติดตลกด้วยว่าอยากให้แฟนให้การตอบรับซิงเกิลของเจ้าตัวแบบนี้บ้างค่ะ
แล้วก็สนุกมากคือจริงๆแล้วเราตอนแรกเราก็ไม่ได้ติ่งขนาดนี้แต่เราก็แบบ เนี่ย สีโพธิ์ดำแหละโดนโดนกันบังคับให้ดูกันตอนแรกเราก็กะว่าจะให้จบก่อนแล้วค่อยดูเพราะว่าเรากลัวว่าเราติด พอดูพอดูแป๊บนึงเท่านั้นอืม มีความแบบอืมนอนดึกกันฉันถึงตอนนี้แล้วเธออะไรอย่างเงี้ยพอจบพอพอพอซีรีส์จบเราก็แบบ เออเราน่าจะร้องเพลงเนาะก่อนก่อนจบเราก็ร้องไปนิดนึงภาษาเกาหลีใช่ไหมคะ
แต่วันนี้แบบเออเราชอบอะเราก็ลองร้องดูดีกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ

อย่างเพลงจากซีรีส์ที่เราชอบหรือจากศิลปินที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ย

โอ้ดีมาก feedback ดีกว่าเพลงตัวเอง
เนี่ยพอเพลงแก้มปล่อยขอแบบนี้บ้างได้ไหม
ไม่ได้ขออะไรเยอะเลย ขอแค่แบบสนับสนุนให้แก้มบ้างแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย
แหมแก้มก็เมาไปจริงเวลาเพลงแก้มออกมาเนี่ย

ซงจุงกิจะได้เห็นว่าสาวไทยเราแบบชื่นชอบเขาขนาดนี้
เวลาเขามาที่บ้านเราจะได้แบบว่า รักแบบคนไทยเต็มที่
เปิดการแสดงเต็มที่อะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วก็แก้มของเราจะได้โด่งดังไปทั่วโลกด้วยนะจ๊ะ
แต่น้องแก้มก็สวยขึ้นนะผอมลงเดี๋ยวนี้สวย
วยนะคะสวยเสียงดี
เวลาใครชมเธอเยอะช่วงนี้เธอก็ยังยิ้มได้อีกเยอะ
พื้นที่หน้ายัง ได้อีกเยอะเออ ผอมลง แล้วผอมลงแล้วสวยด้วย อะ ยังยังได้เยอะเพราะเธอผอมเธอ ผอมเยอะแล้วตอนเนี้ยค่ะ